ทำทีคือขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดตรงที่มืดเปลี่ยวหน่อย

ก็ได้สร้อยไปหนักสามบาทเลยนะคะ
ตำรวจสถานีตำรวจภูทรศรีราชา

เข้าตรวจสอบเหตุคนร้ายกระชากสร้อยคอทองคำสามบาท
แล้วขี่หลบหนีไปบริเวณแยกชากค้อเส้นทางศรีราชาหนองยายบู่
ตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาค่ะ
โดยที่เกิดเหตุพบผู้เสียหายก็คือนายธลัดกุลพรวัยสามสิบเก้าปี
ยืนรอเจ้าหน้าที่อยู่ที่ริมทาง
บริเวณลำคอด้านขวาเนี่ยมีร่องรอยจากการถูกกระชากสร้อยเป็นรอยแดงช้ำเลยนะคะ
นายธลัดเล่าให้ฟังบอกว่ากำลังเดินหาซื้อดอกไม้เพื่อจะเอาไปไหว้พระช่วงเช้า
ก็เห็นคนร้ายเป็นผู้ชายหนึ่งคนนะคะรูปร่างผอมสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตร
หมวกนิรภัยแบบเต็มใบสีเทาเสื้อคลุมแขนยาวสีครีมกางเกงขายาวสีทึบ
จอดติดเครื่องอยู่ตรงที่มืดริมทาง
ก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะเพราะว่า ตรงจุดเกิดเหตุเนี่ย
มีชาวบ้านผ่านไปผ่านมาพลุกพลาดก็เดินผ่านไปเพราะตั้งใจจะไปหาซื้อดอกไม้
ทีนี้ขณะที่เดินผ่านเนี่ยคนร้ายก็อาศัยจังหวะนั้น
มากระชากสร้อยคอทองคำลายกระดูกงูน้ำหนักสามบาทที่คอ
แล้วก็เร่งเครื่องหลบหนีออกไปทางแยกหนองยายบู่เลยค่ะ
ก็เรียกให้ชาวบ้านช่วยแล้วก็แจ้งให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบ
โดยจากการตรวจสอบนะคะเจ้าหน้าที่พบพระหลวงปู่ทวดวัดช้างให้
ปี สองพันห้าร้อยแปด เลี่ยมทอง ห้าสิบ สตางค์ซึ่งเป็นของผู้เสียหายนี่แหละ
ตกอยู่หนึ่งองค์บนถนนห่างจากจุดที่คนร้ายก่อเหตุประมาณห้าเมตร
เจ้าหน้าที่ก็ได้เก็บแล้วก็ส่งมอบคืนให้
ซึ่งจากการตรวจกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงเนี่ย
ไม่พบว่าตัวไหนสามารถจับภาพคนร้ายเอาไว้ได้เลยค่ะ
ผู้เสียหายก็เลยต้องไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานก่อน
แล้วก็จะได้ประสานชุดสืบสวนร่วมตรวจดูกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงอีกครั้ง
เพื่อใช้เป็นแนวทางในการติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี